ไปไปดูเรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวหน่อย
เราเคยถามคุณผู้ชมไปว่าคุณเคยกินก๋วยเตี๋ยวราคาถูกที่สุดเท่าไหร่
ที่จะบอกว่าร้านนี้อาจจะไม่ได้ถูกมากห้าสิบบาท
แต่เขาขายดีมากวันหนึ่งสี่ร้อยถ้วย

ชอบอย่างหนึ่งคือน้ำซุปเขามันดูเข้มข้นอะ
ใช่แล้วเครื่องที่เขาให้มาก็แน่นเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกซีฟู้ดหรือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านเมาะซูก๋วยเตี๋ยวเรือ

เจ้าของร้านเป็นนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง

ที่ขายในร้านก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตะโฟเกาเหลา
ส่วนเส้นก็มีให้เลือกมากมาย
น้ำซุปบอกเลยว่าที่คุณชนะเห็นว่าข้นเขาปรุงมาแล้วค่ะ

ดีมากเลยแล้วดียิ่งขึ้นไปอีก
คือบรรยากาศอยู่ติดกับริมแม่น้ำปัตตานี

เจ้าของร้านนะคะก็คือคุณซุนกมานหะยีเตะนะคะ
บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ขายดีมาก
คนจะทานที่ร้านก็ได้ซื้อกลับบ้านก็ได้
ส่วนใหญ่ติดอกติดใจทั้งรสชาติแล้วก็บรรยากาศของที่ร้าน

ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตะโฟเนี่ยสามอย่างสั่งกันเยอะมาก
วันวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่ สามร้อยถึงสี่ร้อย

ว่าเขาน่าจะเด่นไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นแบบเนื้อ
ใช่แล้วคุณดูคนเห็นไหมยืนรอจดอาหารจดเมนูกันใหญ่เลย
ราคาบ้างทางราคาถ้าเป็นเมนูทะเลเริ่มต้นแปดสิบบาทเพราะเขาใช้ของสดของใหม่
เตี๋ยวเรือธรรมดาเริ่มต้นห้าสิบบาทนะคะร้านจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์ค่ะ
เวลาที่เปิดคือ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มเราให้เบอร์โทรไว้นะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ สอง สาม หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเมาะซูก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ที่ปัตตานีครับ
เฟซบุ๊คเข้าไปดูก็ได้ค่ะร้านเมาะสู่ก๋วยเตี๋ยวเรือริมแม่น้ำปัตตานี
ใครมีโอกาสลงใต้ไป ลองไปชิมดู
ทั้งไก่ทั้งเนื้อทั้งซีฟู้ดนะถูกอกถูกใจค่ะ